ส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองในตอนนี้
คงจะไม่มีอะไรร้อนเท่าเรื่องของการแสดงความคิดเห็น
ต่อการลงประชามติร่างรัฐมนูลนะครับว่า
สิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้นะครับ
โดยแก่นำนปชก็ได้มีการย้อนถามคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือว่ากรกตนะครับว่าพบทหารไปเดินแจกใบปลิว
ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์รับร่างรัฐมนูลในขณะนี้
ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายหรือไม่นะครับ
ขณะที่กรกตก็ได้ข้อสรุปในเรื่องของการแสดงความคิดเห็น

โดยให้ สาม องค์กรได้แก่สถาบันการศึกษา

จัดเวทีเสวนาหรืออภิปรายทางวิชาการได้นะครับ
โดยนายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยว่า

ก็ได้ข้อสรุปถึงแนวทางในการแสดงความเห็นร่างรัฐมนูล
โดยจะยึดหลักสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างเต็มที่
หากสุจริตไม่ขัดต่อกฎหมายและความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
สามารถทำได้ทั้งการอภิปรายโพสต์เฟซบุ๊คให้สัมภาษณ์
แต่ยกเว้นการปลุกระดมข่มขู่

ก็ให้สถาบันการศึกษาสื่อมวลชนหน่วยงานราชการ

จะรับหรือไม่รับร่างรัฐมนูลได้เท่านั้นนะครับ
ถกแถลงร่างรัฐมนูลประเด็นคำถามพ่วงท้าย

ให้สวร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้
เกิดจากความกลัวของคอสชที่เห็นว่านักการเมือง
จะเข้ามาคุมกลไกอำนาจและรื้อสิ่งที่คอสชดำเนินการมา
นอกจากนี้กลุ่มพลเมืองผู้ห่วงใยที่มีนักวิชาการ
และนักการเมืองกว่าร้อยคนก็ได้ร่วมลงนาม
เรียกร้องประชาชนมีสิทธิ์อันชอบทำ
ที่จะแสดงความคิดเห็นได้โดยสุจริต
และอย่างสร้างสรรค์เกี่ยวกับร่างรัฐมนูล
ในตอนท้ายของงานเสวนาก็ได้เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะครับ
เมื่อนางสาวเบนจรัสแซ่ชัว
อาจารย์ประจำสถาบันสิทธิมนุษยชนมหาวิทยาลัยมหิดล
ได้นำเอกสารของฝ่ายที่ไม่รับร่างรัฐมนูล
แจกจ่ายให้แก่ผู้ที่มารับฟัง
ก็ทำให้ตำรวจที่สังเกตการณ์กว่า ห้า นาย
ต้องเข้ามาขอร้องให้ยุติแล้วก็ยึดเอกสารไปทั้งหมดนะครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

โดยบอกว่าควรให้ประชาชนได้ตัดสินใจกันเองอย่างอิสระ
เช่นนั้นก็จะเกิดความวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น
ปล่อยให้เขาประชาชนเขาให้มีเสรีบ้าง

มีกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มพลเมืองร้อยชื่อที่เข้าชื่อกัน
ทั้งคุณสุดารัตน์มีคุณกสิทธิ์เนี่ยจะออกแถลงการขอให้คสชเปิดช่องให้แสดงความคิดเห็น

ขณะที่นายวรชัยเหมะแก่ นำนปชบอกว่าขนาด นี้นะครับสำหรับ ผมนั้นก็ได้บอ

แจกใบปลิวในภาคเหนือและภาคใต้
เพื่อชักชวนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์รับร่างรัฐมนูล
ขอถามกรกตว่าเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐมนูลหรือไม่นะครับ
เช่นเดียวกับนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชบอกว่า

ให้แจ้งเบาะแสหากพบเห็นการโกงประชามติในเร็วๆนี้ครับ